อีกหนึ่งเรื่องนะครับขโมยขโจรเนี่ยเดี๋ยวนี้มันขโมยแทบทุกอย่างจริง
รวมไปถึงถังแก๊สวางเอาไว้เป็นถังแก๊สเปล่า
รอให้เขามาเปลี่ยนสุดท้ายโดนขโมยยกไปเฉยเลยครับ

ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่บริเวณนี้ฮะบ้านเลขที่สามศูนย์สามหมู่สาม
ข้างวัดเจริญราชอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ก็จับภาพไว้ได้ล่ะครับมีสองผู้ต้องสงสัยนะ
แล้วก็คาดแล้วว่าน่าจะเป็นสามีภรรยากันนะ
หลังจากที่ดูลาดเหลาอยู่พักหนึ่งครับผู้ชายเขาก็เดินเข้ามาในบ้าน
แล้วก็หิ้วถังแก๊สขนาดสิบห้ากิโลกรัมที่วางไว้ข้างบ้าน
ขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขับขี่หลบหนีไปเลย
คุณมนเทียนหุยเสนาเจ้าของบ้านก็เล่าว่า
เหตุการณ์ในภาพที่เห็นอยู่เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
ตัวเขาและภรรยาเนี่ยมีอาชีพทำเฉาก๊วยและขนมหวานขาย
เช้าวันเกิดเหตุแก๊สหมด ตอนสักประมาณตีห้า
ตัวเขาเองเลยเปิดประตูข้างบ้านออกมาแล้วเอาถังแก๊สที่ว่างเปล่าไปวางเอาไว้
เพื่อให้ร้านจำหน่ายแก๊สหุงต้มเนี่ยเขามาเปลี่ยน
ก็ปกติไงเอาแก๊สที่มันแก๊สหมดไปวางเอาไว้เดี๋ยวเขาเอาถังใหม่มาเปลี่ยนให้
โอ้โหก็ปิดประตูเอาไว้นะก็ ก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะ
เขาเอามาวางไว้เดี๋ยวเขาคงมาเปลี่ยนของเขาเอง
จนกระทั่งพ่อค้าขายแก๊สมาเปลี่ยนถังแก๊สให้
พ่อค้าขายแก๊สเขางงครับว่าอ้าวพี่แล้วถังแก๊สที่มันว่างเปล่าที่จะเอามาเปลี่ยนอะ

อ้าวคุณมนเทียนเดินออกมาอีกทีเอาเอาแล้วมันหายไปไหนล่ะเงี้ย
งงสิครับอยู่มันหายไปก็เลยไปเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดดูถึงได้รู้ว่า
มีขโมยขโมยมันมาขโมยไปแล้วครับ
คือตอนแรกคุณมณ์เทียนนะผู้เสียหายเนี่ยก็กะว่าไม่อยากไปแจ้งความ
คือก็ คงจะสงสารนะนะคือไม่รู้จะขโมยอะไรแล้วจริง
มันสิ้นสิ้นไร้ ทางเลือกแล้วเหรอถึงต้องมาขโมยถังแก๊สแบบนี้
แต่ก็ไม่อยากให้โจรเนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครเขาอีก
ก็เลยตัดสินใจเอาไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนะครับ
เพื่อให้คุณตำรวจช่วยดำเนินคดีกันให้หน่อยละกัน
แล้วก็โพสต์เอาไว้ในโซเชียลด้วยแล้วก็บอกเอาไว้ว่าหากใครพบเบาะแสของคนในภาพลักษณะแบบนี้เนี่ย
ก็ให้โทรศัพท์ไปแจ้งได้ที่สภ.สุวรรณภูมิเบอร์
ศูนย์ สี่ สาม ห้า แปด หนึ่ง หก สาม ห้า ค่ะเป็นเบอร์สภ.สุวรรณภูมินะคุณผู้ชม
แจ้งเบาะแสกันได้นะคะเพราะว่าถังแก๊สมันมีราคาด้วยแหละขโมยไปอะไรอย่างนี้ก็ไปขายได้ไงคุณ